คือปลายสัปดาห์นี้ก็จะเข้าสู่ช่วงที่อาจจะนับว่าเจ็ดวันอันตรายแล้ว
เพราะว่าเข้าสู่เสาร์อาทิตย์นะฮะ
เริ่มจะใกล้วันหยุดกันเต็มทีนะครับ
เรื่องของการเดินทางเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
เรื่องของอุบัติเหตุตัวเลขเราแทบจะไม่ลดเลยในแต่ละปี

ถึงมาตรการการป้องกันเรื่องของความปลอดภัยและการปฏิบัติตัวในช่วงนี้

เบื่อไหมครับที่จะฟังเรื่องเจ็ดวันอันตราย
และมีมาตรการออกมาทุกปี
เขาเรียกว่าเป็นเทศกาลนับศพ
เพราะว่าแต่ละปีจะมีคนเสียชีวิตมากมาย
ปีกลาย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ศพ
เราพูดกันมาหลายปีหลังมากว่า
ทำไมประเทศไทยปล่อยให้คนตายบนท้องถนนปีละสองหมื่นกว่าคน
แล้วคนมองเห็นเรื่องนี้เป็นความเคยชิน
คนคิดว่าก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ

ถ้าคนยอมรับสภาพว่าปีหนึ่ง
คนไทยต้องตายบนท้องถนนสองหมื่นกว่าคนทุกปี

นี่ยังไม่นับรวมคนที่พิการ
พิการน้อยพิการมากพิการแบบติดเตียง

คนในครอบครัวที่เคยทำงาน
เลี้ยงชีพอยู่ต้องลาออกจากงาน
เพื่อมาคอยดูแลคนที่นอนติดเตียง

ประเทศชาติเสียกำลังทรัพยากรบุคคล
หมอต้องดูแลคนไข้
ที่เกิดจากอุบัติเหตุเหล่านี้มากขึ้น
แทนที่จะไปดูแลคนไข้อื่น

สารพัดความเสียหายที่เกิดขึ้นเหล่านี้

นวัตกรรมใหม่มาตรการใหม่

ดูเหมือนว่าจะยอมจำนวนว่า

แต่มีหลายคนบอกว่ายังทำไม่เต็มที่
มันยังมีมาตรการได้อีก
ทำไมต่างประเทศเขาไม่ตายเท่าเราล่ะ

ทำไมเขาหยุดยั้งตัวเลขได้ล่ะ
แล้วทำไมเราป้องกันไม่ได้
นี่พอใกล้สิ้นปีก็ต้องมาถาม

ผมเนี่ยได้รับไลน์
จากคุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์ทุกวัน
ตื่นเช้าขึ้นมาท่านจะไลน์ว่า

บ้างสี่สิบบ้างห้าสิบบ้าง
บางวันปลาเข้าไปหกสิบทุกวัน

ฉะนั้นในช่วงที่กำลังจะเข้า
วันอันตรายเทศกาลนับศพเนี่ย
ผมจะขอคุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพาณิชย์

เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
เมื่อวานท่านไปแถลงข่าวเรื่องนี้อยู่

ปีนี้มีมาตรการอะไรใหม่ไหม

สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง

มีอะไรใหม่ไหมครับปีนี้

มันอาจจะไม่ใหม่เอี่ยมนะครับ

แนวความคิดเนี่ยยังเป็นแนวความคิดที่เคยคุยกับคุณสุภาพมาเมื่อสงกรานต์ที่แล้ว

แต่ว่ามันก็มีความใหม่ในความคิดอันนี้นะครับ
ความใหม่ก็คือว่าเราต้องไม่ใช้มาตรการแบบเดิม
แล้วที่ผมไปเสนอให้คุณสุภาพว่า
มันน่าจะต้องเอานวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
รวมทั้ง โซเชียลก็คือกล้องหน้ารถโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องนะครับอืม อืม

แต่วันนี้จะมีกิจกรรมใหม่เกิดขึ้นจากแนวความคิดนี้
เพราะว่าพอคุยกับคุณสุภาพเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้ว
เราก็ไปประเมินนะครับเรารู้แล้วว่าวันนี้ทำยังไงที่จะเอาแนวความคิดนี้
แนวความคิดยังอยู่ยังคิดว่าใช้ได้นะครับ
แต่เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยน้อยมาก
คือเราบอกว่าเอาละมีกล้องแล้วถ่ายคลิปส่งเข้ามานะครับ
มีผู้ส่งเข้ามาเนี่ยน้อยมากนะครับ

บุญเลิศชัยท่านบอกว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็อันดับหนึ่งแล้วนะคุณสุภาพนะ
ในเรื่องอัตราการตายบนถนนอย่าให้เป็นอันดับถึงสองปีซ้อนเลย
ไม่รู้จะไปไหนแล้ว มันแย่เต็มทีแล้ว
นะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อีกหน่อยต่างประเทศเขาจะไม่มาเที่ยวนะ ประเทศไทย เพราะมัน อันตรายอืม
ถ้าเราถามคนต่างชาติเนี่ยเขาจะไปเที่ยวประเทศไหนเขาดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะ
ใช่ไหมครับแต่เขายังไม่รู้เท่านั้นเรามีอันตรายเรื่องนี้
แต่ ว่าถ้าขึ้นที่หนึ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะว่อนล่ะครับทีนี้ ก็บอกว่า เอาอย่างนี้ แนวความคิดเนี่ยดี อืมฮะ
แต่มาปรับปรุงนิดหนึ่งเอาอย่างนี้ปีนี้ทำหยุดตายบนท้องถนนเลยเอามัน อย่างนี้เลยอืม
ต้องหยุด ตายไม่ใช่ให้ตายได้เท่าไหร่นะต้องหยุดตายแล้วหยุดตายด้วยอาสาตาจราจร ฮะ
พูดง่ายๆว่าทุกคนถ้าบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจขับไม่ดีเดี๋ยวตำรวจจัดการไปไม่รอด
ทุกคนต้องมาบอกว่าเราจะไม่ยอมให้คนที่มีพฤติกรรมขับรถไม่ดีเมา แล้วขับขับรถอืม
วิบวับไปมาเนี่ยมาอยู่บนท้องถนนร่วมกับเรา เพราะคุณคือฆาตกรที่จะมาฆ่าเราฆ่าคนที่เรารัก
มันต้องเป็นหน้าที่ของเราทุกคนแล้วครับเราเห็นปั๊บเราเป็นตาจราจร
เจ้าหน้าที่ ตำรวจมีสองแสนคนนะครับ คุณสุภาพใน ประเทศนี้ มีคนขับรถอยู่เป็นล้านล้านคน ไม่มีทางสู้ได้ อืม ครับฮะ
แต่ถ้า ทุกคนคือตาจราจร ผมว่าสู้ได้นะ เห็นอะไรไม่ดี มีกล้องแล้ว มีมือถือแล้ว ถ่ายอืม
แต่อยาก ให้ส่งส่งน้อยมาก แต่ปีนี้ นะครับเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้แล้วก็หลังปีใหม่ไม่หยุดนะฮะ ฮะ ฮะ
เราตั้งกองทุนเลย เราอยากจะให้รัฐตั้งกองทุนแต่ไม่สำเร็จครับพอไม่สำเร็จเอกชนมาบอกผมเลย
คุณหมออยากได้กองทุนใช่ไหมอยากเห็นคนไม่ตาย
เอาเงินมาเป็นก้นถุงแล้วตอนนี้สามแสนบาท
เพราะฉะนั้นหลังจากเจ็ดวันนี้คุณสุภาพ
เราจะคัดเลือกคลิปที่ท่านส่งมาเนี่ย
แล้วที่สามารถส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เมื่อวานมาแถลงด้วยกันท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านพลเอกวีรชัยนะครับ
ของหมอแล้วหมอมีอาสาจราจร
หมอมีคลิปหมอส่งมาตรงนี้
เดี๋ยวผมจะดูแล้วมันเกิดที่พื้นที่ไหน
ผมจะส่งคลิปเนี่ยต่อไปที่พื้นที่นั้นทัน
เขาทำอะไรหรือเปล่าไม่ได้ส่งแล้วส่งเลยนะ
War room นี้จะ work ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วเราจะคัดเลือกคลิปที่ดีนะครับ

สุดยอดสามคลิปคุณสุชาติ
คลิปแรกจะมีรางวัลเป็นทั้งกล่องเป็นทั้งเงิน

พร้อมประกาศนียบัตรจากท่านสุรชัยเลี้ยงบุรชัย
รางวัลที่สองได้หนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็ประกาศนียบัตรท่านสุรชัย
คลิปที่ยอดเยี่ยมที่สามได้ห้าพันบาท
ตรงนี้มีเอกชนมาลงขันให้ผมเรียบร้อยแล้ว ครับ

ใครที่ขับรถสวิสวาส

เขาจะโดนอะไรอะโดนปรับโดนอะไรต่างเนี่ยนะ

ครับ อืม เอาอยู่ไหมคุณหมอ

มีใครมาถ่ายคลิปเราอะไรยังไงเนี่ยเอาอยู่ไหม

แต่ถ้ามีคลิปเยอะๆคุณสุภาพครับ
พวกนี้ไม่แคร์นะครับตำรวจปรับเท่าไหร่
ไม่มีปัญหาจ่ายได้ แต่ถ้าคลิป เออ
เขาเนี่ยนะเอาเอาอย่างนี้เลยเอาคุณสุภาพเนี่ย
ตำรวจเรียกคุณสุภาพมาคุณก็บอกเออสองพันจ่ายสบาย
แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยผมมีโซเชียลมีเดีย
ที่สตรองมากในสังคมไทยคือเพจอีจันทร์
วันนี้รับปากผมแล้วว่าจะช่วย
เขาจะเอาคลิปเนี่ยไปลงเพจเขาด้วย

บางทีก็เขาเอามาเอามาออกทีวีต่อด้วย
เอามาออกในเพจของเขาเลยครับ
แล้วนะครับเราจะติดต่อ
ไม่ใช่พอตำรวจรู้ว่าเป็นคุณสุภาพใช่ไหม
เชิญมาแล้วนะ แล้วชื่อของคุณสุภาพก็จะลงไปในเพจ
ด้วยว่าอ๋อรถคันนี้เป็นรถของคุณสุภาพ
คุณสุภาพทำงานอยู่ที่ไทยรัฐทีวี
เป็นพิธีกรเขาจะ ขุดขึ้นมาหมดเลยนะครับ อืม
คุณสุภาพเสียสองพันไม่เป็นไร

คุณสุภาพเข้าไปที่สถานี
นายจ้างก็จะคุณสุภาพมานี่ที่เห็นไหมเนี่ย
นี่คุณใช่ไหมรถคุณทำไมไปขับแบบนี้
นี่เรียกว่าเป็นความหวังเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว
ที่จะที่จะกำราบไอ้พวกนี้นะ
ถูกต้อง คุณ สุภาพ อาจจะยอมจ่ายสองพัน พวกเมาแล้วขับอ่าฮะ
แต่คุณสุภาพอาจจะต้องเสียงาน
ตรงนี้แหละครับที่เราจะเอามาสู้กับคนที่
อย่าว่าเมาเลยคนที่มีพฤติกรรม
หมดท้องถนนเพราะฉะนั้นสังคมเนี่ยต้องส่งสัญญาณว่า
เราจะไม่ยอมให้คน ที่มีพฤติกรรม ที่ไม่ดีมี อันตรายเนี่ย ฮะ ฮะ อันอันนี้อันนี้
อันนี้เป็นมาตรการเป็นมาตรการเพิ่มขึ้นมา อยู่กับเรา
แต่ว่ามาตรการเดิมยึดรถอะไรต่างนี่ยังเข้มเหมือนเดิมนะ
ยังอยู่นะ อันนั้นยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับยัง
เห็นเห็นรูปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ไปนั่งแถลงข่าวอยู่ท่านท่านมาเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เราได้รับการติดต่อจากกระทรวงวัฒนธรรม
จะเข้ามาเป็นวัฒนธรรมคนไทยได้ไหม
ว่าถ้าเข้าเป็นวัฒนธรรมได้เนี่ยนะ
มันจะยิ่งกว่าแค่ผิดกฎจราจร
เช่น วัฒนธรรมใน การข้ามถนน คนเราเนี่ยอาจจะผิดกฎจราจรได้
แต่วัฒนธรรมเนี่ยคนไม่อยากจะละเมิดหรอก

วัฒนธรรมแรกที่เราร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ
อยากจะให้คนไทยเราจะชิมลางเรื่องนี้ก่อนคุณสุภาพ
เอาง่ายถ้ายังทำไม่ได้นะ
ยังทำไม่ได้อย่าเพิ่งไปทำเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ เออ
สุภาพเมื่อก่อนคนไทยไม่เคยเข้าแถวนะ

เพราะฉะนั้นเราจะบอกเลยว่า
เอาเริ่มจากง่ายเนี่ยที่ทุกคนเนี่ย
สามารถทำได้ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือมาตรวจสอบ
ม้าลายแล้วคนจะข้ามถนนขอให้หยุด
เป็นวัฒนธรรมเริ่มต้นได้ไหมบนท้องถนน
ถ้ายังทำไม่ได้อย่าเพิ่งไปคิดทำเรื่องอื่นเลยคุณสุภาพ

เมื่อเห็นม้าลายมีคนจะข้ามเราหยุด
แล้วเมื่อหยุดแล้วคนที่ข้ามเนี่ยขอเป็นวัฒนธรรมด้วยได้ไหม
ยกมือไปหกหน้าให้กับคนที่หยุดรถให้เรา
แสดงความขอบคุณเขามีน้ำใจให้เราเราก็มีน้ำใจตอบกับเขา เห็นละเห็นละ
เห็นในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเห็นก็ส่งคลิปมานะ
พอข้ามเสร็จปั๊บก็หันมาโค้ง

เราจะยกมือให้แบบแบบไทยอะ
ขอบคุณก็พูดด้วยก็ได้คนเนี่ยอ่านปากออกคำว่าขอบคุณ
อย่างนี้มันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารัก

ร่วมมือกับทางกระทรวงวัฒนธรรมว่าเอาละถ้าคุณรออยู่เนี่ยนะ
แล้วมีรถจอดให้ช่วยเอากล้องนี่ก็โซเชียลมีเดียอีกแล้ว
ถ่ายนิดนึงส่งมาที่กระทรวงวัฒนธรรม
เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีวีระซึ่งแถลงข่าวไปเมื่อวาน
จะมีประกาศนียบัตรจากกระทรวงวัฒนธรรมว่า
เป็นคนที่มีวัฒนธรรม
ดีบนท้องถนน เราจะเชิดชูอย่างนี้ นี่แหละครับคุณ สุภาพ

เอาละขอบขอบขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณครับ ให้กำลังใจ กับคุณ หมอและคณะนะฮะเช่น กันครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สู้กันทุกปีเรื่องให้คนลดอุบัติเหตุ
ปีนี้ก็ถ้าใช้กล้องเนี่ยนะ
ผมว่าคุณมิ้นคุณบุ๊คถ้าสมมุติว่าทุกคนใช้กล้องมาก
นะอาจจะทำให้คนที่

แล้วก็จริงแล้ววิธีที่เมื่อสักครู่คุณหมอบอกมาก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
คือทำดีต้องยกย่องทำดีต้องชมเชย

ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาข้ามเสร็จปั๊บก็ฉันมาโค้ง คน ใช่ใช่

คนที่ขับรถก็รู้สึกว่าเออเขาก็มีความสุขนะ
ที่เขาได้หยุดให้คนข้ามถนน

เนี่ยเขากำลังจะลนลงให้เป็นวัฒนธรรม
เหมือนกับวัฒนธรรมการต่อแถวเข้าคิว

อันนี้ก็เป็นโครงการระยะยาว

คุณครับ คาดว่าน่าจะได้ผลเหมือนกันนะ

สำหรับน้ำใจเล็กน้อยที่เราแบ่งให้กัน
คืออยู่ร่วมโลกร่วมประเทศร่วมถนนกัน

เขาถึงมีวัฒนธรรมขับขี่ปลอดภัย
ที่รณรงค์กันอยู่เสมอนะครับ